คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดลักษณะคล้ายกันเลย
แต่ว่าคนละจังหวัดนะฮะจำได้ไหมที่โคราชนครราชศรีมาตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ย
ไปจับน้องอายุสิบห้าปีที่ผลิตกระทงลิขสิทธิ์ลายการ์ตูนขาย
ล่าสุดค่ะเกิดขึ้นอีกแล้วทีนี้อายุน้อยกว่าอายุสิบขวบเท่านั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะหนูน้อยเศร้าถูกห้ามขายกระทงลิขสิทธิ์
นั่งร้องไห้ค่ะคุณแล้วกระทงที่น้องขายกำไรชิ้นละห้าบาท
โถน้องขายไปได้สี่ชิ้นเท่านั้นนะคะเจ้าหน้าที่ที่มาห้ามเนี่ย
ตามรายงานข่าวก็คือเจ้าหน้าที่เทศบาลที่ขอนแก่นนั่นแหละค่ะ
น้องเอามือปิดหน้าแบบนี้เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ
คุณแม่ของน้องก็คือนางรจนาศรีหามาศบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยมีอาชีพทำสไลเดอร์แล้วก็เปิดให้เด็กเนี่ย
ระบายสีปูนปลาสเตอร์ลูกสาววัยสิบขวบ
แม่ก็มีอาชีพเธอจะทำอะไรอะเลยผุดไอเดียทำกระทงขายข้างสไลเดอร์
ที่บริเวณบึงหนองโคตรในเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น อืม
กระทงเนี่ยทำมาจากอาหารปลาหลากสีเป็นรูปลายการ์ตูนต่าง
นำมาวางขายในขบวนแห่งานลอยกระทง
หลังจากที่น้องอายุสิบขวบขายไปได้สี่ใบ
กำไรใบละห้าบาท ได้มายี่สิบบาท ได้มายี่สิบ
เล่าต่อบอกว่าจู่ก็มีเจ้าหน้าที่สวมเสื้อกั๊กสีน้ำเงินประมาณ สี่ถึงห้า คน
มาสั่งน้องบอกห้ามขาย
ตอนที่เกิดเหตุคุณแม่ไม่อยู่นะแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่น้องเนี่ยบอกเล่าให้คุณแม่ฟัง
แม่บอกว่ากลับมาอีกทีเนี่ยเห็นลูกนั่งร้องไห้แล้วก็เลยถามลูกนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าให้หยุดขายไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกจับนั่นนะคะคุณ
มีรูปอะไรกบเคโลอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ก็เลยบอกว่าอัดอั้นตันใจทำไมเด็กอายุสิบขวบตั้งใจดี
จะขายกระทงกำไรใบละห้าบาท

คือต้องพิสูจน์ไหมว่ามันเหมือนลิขสิทธิ์ไหม

ค่ะนั่นน่ะสิของเก่ายังไม่จบเลย

ใช่แต่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะ